สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ

ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอเรื่องราวของ

สามารถที่จะสื่อสารใช้จิตพิเศษของเธอเนี่ย
สื่อสารไปถึงพี่โรเบิร์ตสายควันได้
ล่าสุดค่ะมีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นกับเธออีกแล้ว
แล้วก็มีหลักฐานด้วยคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้นักข่าวได้เจอตัวพี่เฟี้ยวฟ้าวนะคะถามถึงเรื่องนี้
เธอก็ยอมรับแบบตรงไปตรงมาว่า
เรื่องสัมผัสพิเศษเหล่านี้เธอมีติดตัวมาตั้งแต่เด็ก

ไม่อยากให้ภาพนักแสดงหายไป

แต่คุณผู้ชมไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ
ในวงสัมภาษณ์เนี่ยเธอเล่าให้ฟัง
พร้อมกับหยิบแชทไลน์ที่คุยกันมาโชว์สดเลย

เธอเพิ่งจะทักคนที่รู้จักคนใกล้ตัว
ว่าอาจจะมีอันตรายถึงชีวิต
คือทักไปเนี่ยเผื่อว่าเขาจะป้องกันตัวเองได้ทัน
ซึ่งญาติของเพื่อนเธอก็หายไปจากบ้านจริง
มาพบว่าเสียชีวิตบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา
แถวสะพานสังฮีเมื่อวานนี้เอง

แล้วก็อิมก็เลยบอกว่า
จะมีคนตายญาติเขาอะ
แล้วเพิ่งเจอที่สะพานสังฮีตอนนี้ค่ะ

พบศพแล้วเจอตอนหนึ่งทุ่มเวลานี้ค่ะ
ทุกวันนี้อิมช่วยเหลือคนฆ่าตัวตายเยอะมาก

เพื่อบุญคำเดียวอิมถึงบอกว่าอิมไม่ต้องการเป็นคนที่วิเศษวิโส
ไม่ต้องการให้คนว่าตัวเองเป็นคนเจ๋ง
แต่สิ่งที่อิมทำคืออิมอยาก

ขึ้นชื่อเป็นเจ้าแม่ไปนานแล้วแหละแหม

ล่าสุดฟันเลขท้ายสองตัวไปสิบห้าใบ
ก่อนหน้านี้ยังได้เลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา

เพราะเธอบอกเอาไว้ว่าเข้าพรรษาจะไม่ซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหม

แต่ก็ยังมีหลายคนคอรหานะคะ
แล้วก็ถามว่าทำไมไม่คิดจะใบ้เลข
โชว์เลขแบบพี่น้องในวงการคนอื่นบ้าง

สิ่งที่อิมโชว์ก่อนเพื่ออะไรไง

ซึ่งอีไม่ใช่เซียนหวยแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ทำไมทำไมทำไมอิมต้องบอกมันไม่ใช่หน้าที่อิมอะ
ก็แล้วแต่เขาจะเข้าฝันคุณเองอิมไม่เคยใบ้
สิ่งที่ทุกคนถูกส่วนใหญ่มาจากบุญของเพื่อนเอง
เขาจะมีการบอกเอาไว้คือแฟนคลับเหมือนจะรู้กันอะ
ว่าพี่อิมกำลังจะบอกเลขอะไรอะไรแบบนี้
ก็คือถ้าคนไม่รู้นี่คือยังไม่เป็นแฟนคลับอิมตัวจริง

คนรู้ก็รู้คุณผู้ชมนะแล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ